คนกลัวนะว่าจุดที่พาไปกักตัวมันจะน่ากลัวไหม
อยู่ยังไงความเป็นอยู่ยังไง
มีคนเขาไปกักตัวแล้วเขาโพสต์รีวิวเอาไว้ให้ดู
ไปดูคุณผู้ชมคือมันไม่ได้น่ากลัวหรอก

เพราะว่าบางคนอยู่โรงแรมแบบนี้

เขาโพสต์เองนะขอบคุณรัฐบาลที่มองเห็นความปลอดภัยของคนไทยที่กลับมา
เห็นไหมแล้วอยู่โรงแรมนอนสบายเลย
โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่เขาประสานงานให้เป็นจุดกักตัวของคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้สบายใจได้หลังจากนี้
นี่เป็นการที่รัฐบาลเข้าไปประสานงาน
แล้วก็เป็นจุดกักตัวคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
เตียงสองเตียงนอนคนเดียวสบายใจมีเอาหงอาหารเสิร์ฟพร้อม

มีทีวีดู เออประมาณนั้น

เป็นผู้ปกครองของคนที่ถูกกักตัวนำคลิปไปแชร์ นะฮะ ค่ะ
อีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวภาพจะขึ้นมานี่

ห้องกักตัวมุมต่างของห้อง

อันนี้คือในฐานทัพเรือสัตหีบ นี่

สถานที่กักตัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ทุกคนเห็นแล้วพ่อแม่ก็สบายใจ
สบายใจเป็นเราเราเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกไปถูกกักตัวแบบนี้
เราก็สบายใจเอาจริงนะถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศ
กินหรูอยู่สบายแบบนี้ยอมเลยค่ะ ยกมือคนแรก ยกมือคนแรกเลยค่ะ
อย่ากักตัวเกินสิบสี่วันด้วย คิดซะว่าไปเข้าแคมป์เข้าค่ายอยู่หอพัก
ทีนี้เดินทางกลับมาพร้อมกับครอบครัวก็มีลูกสาวกับภรรยาก็มีการโพสต์ข้อความ
พร้อมกับภาพความเป็นอยู่นี่บอกว่าเราเต็มใจทำตามกฎและยอมรับการกักตัวในครั้งนี้
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนอกจากนี้ยังโพสต์รูปภาพกับข้าวอาหารมื้อเช้า
มื้อแรกที่กักตัว บอกว่าเช้านี้เป็นเช้าวันแรก มีน้องทหารสุดหล่อ ย้ำอย่างนั้นน้องทหารสุดหล่อ
มาส่งข้าวให้กับพวกเราถึงบ้านนี่ครับมันก็ทานได้นะมันน่าทานเหมือนกันนะ
และครอบครัวนี้เขาไปกันทั้งครอบครัวนะ เออเขาบอกว่าส่วนคนที่อยู่ชั้นสอง
ชั้นสามก็จะมีการใช้รอกเนี่ยส่งอาหารขึ้นไปอร่อยมากเขาว่าอย่างนั้นมีต้มจืด
มันมีของเผ็ดมันก็ต้องมีของดับเผ็ด

ส่วนมื้อเที่ยงก็มีน้องทหารสุดหล่อเอาข้าวไปวางไว้ให้ผมเหมือนกัน
ก็มีทั้งนมให้กับน้องลูกสาวเขาด้วยใช่ไหม
มีนมให้กับน้องลูกสาวทาน

เปิดกล่องมาอาหารก็ไปเข้าสวนร้อนนี่นะ
มีหมูผัดพริกแกงคะน้าผัดหมูกรอบต้มปลาเอาไว้ซดน้ำเนื้อปลาเยอะมากนี่เขาว่าอย่างนั้นตบท้ายด้วยกาแฟอุ่นๆชื่นใจ นี่ฮะ มันก็ถูกสุขลักษณะ เออมันก็ทานอร่อยทีเดียวครับอยู่ก็สบาย เออ
ไปดูอีกเพจหนึ่งนะอินเฟคเชียสนะฮะนี่อะไรเนี่ยเทียบให้ดูกันเลย
กักตัวที่คุณบอกว่าเป็นนรกกระจอกกับที่พักของเวร
เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ คือเจ้าหน้าที่เสียสละขนาดไหน อันนี้ที่กักตัว
คุณดูที่กักตัว อันนี้อันนี้ของ เจ้าหน้าที่เขาอยู่ ของของคน เจ้าหน้าที่
เขาดูสิ พัดลมอะเมื่อกี้ห้องแอร์ อันนี้ฟูกกับพื้นอะ ดูดิ เออ
ตู้เย็นก็พังด้วยของเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากกันแล้วนะ
ถูกต้องถูกต้องให้ดูกันหลายมุมมองนะครับกักตัวทั้งที่สัตหีบกับโรงแรมทุกที่
อยู่อย่างสบายและปลอดภัยทั้งหมดเลย กินหรูอยู่สบายกินฟรีอยู่ฟรีด้วย
และก็มีคุณหมอมาตรวจให้ทุกวันคือหลายคนอยากให้คุณหมออยากเจอคุณหมอมากตอนนี้
แต่ก็นี่แหละค่ะถ้าคุณได้อยู่ในช่วงที่กักตัวนะคุณหมอจะมาดูแลคุณถึงที่ทุกวันเลย
ง่ายกลับบ้านมาควักเงินซื้อกับข้าวเอง อยู่อย่างเงี้ยเขาเอาข้าวไปเสิร์ฟ โอ้สบายทีเดียว สักพักหนึ่ง
ส่วนหลายคนที่ไปกักตัวที่สัตหีบเป็นเยาวชน เพราะว่าเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกานะคะ
ผู้ปกครองหลายคนก็เป็นห่วงว่าจะอยู่สบายดีไหมถ้าไปอยู่รวมกันเยอะแล้ว
มันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโควิดหรือเปล่าหรือจะได้กินอย่างที่ชอบไหม
อันนี้คือความเป็นห่วงของครอบครัวนะคะเขาก็จัดเต็นท์ไว้แบบนี้
ให้เอาของที่ติดต่อกับลูกแล้วลูกอยากได้ให้เอามาวางที่จุดนี้
รายงานตัวว่าผู้กักตัวหมายเลขอะไรแล้วเจ้าหน้าที่จะนำจากเต็นท์นี้
เอาเข้าไปให้ถึงที่เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ฝากได้เกือบทุกอย่างเกือบทุกอย่างนะคะ
มีผู้ที่เดินทางจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฮังการีเนี่ย
เมื่อวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาถูกกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
ใช้พื้นที่อาคารรับรองหมายเลขสามและแปดเป็นสถานกักตัว
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคุณพ่อคุณแม่

ไม่ให้เข้าไปใกล้นี่คือไม่ให้เข้าแม้แต่สถานที่ไม่ให้เข้าเลย
ถ้าญาติครอบครัวอยากฝากอะไรไว้
เขามีจุดตรวจจุดอำนวยความสะดวกค่ะ
ญาติเอาสิ่งของมาวางไว้ที่ห้องปาการังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่อาคารหนึ่งของเนี่ยฝากได้ทุกอย่างโดยเฉพาะอาหารบางคนกลับถึงประเทศไทย
อยากทานหลายอย่างเนอะเหมือนเวลาเราเดินทางไปที่ไหนไกลและห่างอาหารไทยเราก็คิดถึง

ยกเว้นยาเสพติดอาวุธเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทุกอย่างจะผ่านการตรวจสอบแล้วเจ้าหน้าที่จะฉีดแอลกอฮอล์ให้หมดเลยนะคะ
หากสิ่งของไหนไม่จำเป็นหรือผิดระเบียบ
ญาติต้องนำกลับคืนไปและเจ้าหน้าที่ก็จะชักรอกขึ้นไปให้บนห้องค่ะ
ส่วนผู้ที่กักตัวที่จุดนี้เดี๋ยวให้ข้อมูลนิดนึงนะคะ
สำหรับใครที่มีญาติอยู่ที่สัตหีบนะคะอยากเอาของไปฝากห้ามเกินห้าโมงเย็น
ส่วนคนที่กักตัวอยู่ที่จุดนี้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
อาคารรับรองฐานทัพเรือสัตหีบก็สะดวกสบายดีนะ
พอใจที่ถูกกักตัวที่นี่แม้ว่าบางรายจะได้เตรียมกักตัวเองที่บ้าน
แล้วก็ตามแต่มาที่นี่ก็ดีเหมือนกันฟังเสียงเขาค่ะ
เดือนทำมันเหนื่อยแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนต่อ
มา ล้างเราไว้ห้าหกชั่วโมงนี้แบบคนมันก็งุน
แต่ว่ามื้อแรกเขาก็ไม่ให้เป็นมาม่าเพราะว่ามันดึกแล้ว

ก็มีเป็นมาม่ามีนมมีแล้วก็มีน้ำให้ค่ะ
แล้วก็หน้าห้องก็ยังมีอีกสี่แพ็ค
แล้วก็ของใช้ในห้องก็เขาก็มีให้พร้อมค่ะ
แล้วก็เขาก็จะมีให้ add ไลน์ เป็น

แล้วก็ถ้ามีใครขาดเหลืออะไรก็คือสามารถบอกเขาได้ตลอด
เขาก็จะจัดหามาให้ถ้ามันไม่ไม่เยอะเกินไปค่ะ

เขาก็บอกว่าถ้าต้องการอะไรมีกรุ๊ปไลน์

แต่ว่าจุดนี้นะคะที่เรานำเสนอไป

จังหวัดล่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อไปนะคะ
ภาพมุ้งคอบอะไรแบบนี้คนก็ไม่อยากจะไปแบบนั้นนะฮะ